ค่ายรถยนต์ก็มีการนำรถยนต์รุ่นใหม่ออกไปแสดงในงานนี้ครับ
ปีนี้ค่ายรถยนต์หลายค่ายมีการโชว์นวัตกรรมเรื่องของการขับขี่ทันสมัยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ตัวรถเป็นลักษณะแฮชแบ็กทรงแคปซูลสี่ที่นั่ง ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่หลากหลาย
แสดงข้อความสื่อสารกับรถและคนภายนอก รวมถึงไฟหน้าที่สามารถกระพริบตาได้
ทำให้รถคล้ายเป็นหุ่นยนต์ที่มีชีวิตจิตใจ
แบบของตัวรถประกอบด้วยห้องโดยสารที่มีภาพในอนาคต
ภายในเปิดโล่งและเรียบง่าย เริ่มจากตรงจุดตรงกลางตรงแผงหน้าปัด

เพราะสามารถประเมินการแสดงออกของคนขับได้หลากหลายรูปแบบ
ทั้งการแสดงสีหน้า เสียงการพูด รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ในโลกออนไลน์
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปประมวลสภาพอารมณ์ของผู้ขับ
เพื่อนำไปปรับรูปแบบการขับขี่ของรถยนต์ให้เหมาะสม
วดสายลายเส้นสะท้อนถึงความเป็นอนาคต
ภายในออกแบบเน้นความกว้างขวาง กระจกติดตั้งรอบคัน
เพิ่มทัศนวิสัยให้เหมือนอยู่ในเล้านั่งเล่น
และในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็จะนำมาเปิดให้ใช้บริการในงานโอลิมปิกและพาราลิมปิก
ความโดดเด่นของรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือภายในค่ะที่กว้างขวาง ซึ่งเราจะไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ดีไซน์แบบสามมิติที่แตกต่างจากรถโดยสารทั่วไป
พัฒนาเพื่อรองรับผู้โดยสารได้ทุกสถานการณ์
นอกจากนี้ยังมีที่นั่งแนวนอนพร้อมกลไกพับเก็บอัตโนมัติ
เพื่อความสะดวกและมีพื้นที่สำหรับรถเข็นเด็กหรือรถวิวแชร์ด้วย
ส่วนระบบความปลอดภัยติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งด้านในและด้านนอกของรถ
นอกจากนี้ยังเพิ่มความง่ายในการขึ้นลงรถด้วยระบบการจอดอัตโนมัติ
ที่สามารถจับเส้นทางบนพื้นถนน และใช้ระบบควบคุมการชะลอความเร็วอัตโนมัติ
เพื่อหยุดรถประจำทางให้อยู่ห่างจากป้ายรถประจำทางประมาณ สามถึงหก เซนติเมตร
สละใช้ระบบพลังงานเซลล์เชื้อเพลิง คือขณะที่รถวิ่ง จะไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
หรือสารที่มีผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ โดยโตโยต้าวางแผนจำหน่ายโซละในปี สองพันสิบเก้า
และคาดว่าจะนำโซล่าอีกประมาณ หนึ่งร้อย คัน มาใช้ในพื้นที่มหานครโตเกียว
ก่อนจะถึงช่วงกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ และพาราลิมปิกเกม
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน